แต่ความรักอันนี้ขอพูดแบบเบาเลยได้ไหม

เพราะว่าแบบมันเงียบแบบเงียบมากเลย

ไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังรักกันอยู่หรือเปล่าคุณผู้ชมค่ะ

ไม่รู้ว่าสถานะของคู่มาริโอกับจันจิ
ตอนนี้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปถึงไหนแล้ว
จนล่าสุดค่ะมีข่าวลือเล็ดรอดออกมานะ
ว่าตอนนี้ทั้งคู่ขอหยุดสถานะหัวใจไว้ก่อน
เนื่องจากมีปัญหาระหองระแหงกันมาพักใหญ่แล้ว
ซึ่งเมื่อนักข่าวค่ะกับได้เจอกับจันจินะ

จันจิว่ายังไงจ๊ะ ไม่งงนะเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยแบบเหมือน

จริงมันมีทะเลาะมีอะไรกันบ้างไหมคะ

สัมพันธ์มันมีการทะเลาะหรือมีอะไรกันบ้างไหม
ก็ต้องมีคุยกันไม่รู้เรื่องบ้างค่ะ

คบหาดูใจกันอยู่ ค่ะเหมือน

คือคือถ้าทำอะไรเสร็จเราค่อยแบบ

เพราะว่าพี่เขาก็แบบทำงานหนัก
แล้วก็แบบมีอะไรต้องจัดการเยอะ

ต่างคนต่างทำงานต่างเมคมันนี่กันอยู่นะคะ
ถ้ามีเวลาว่างก็มาเจอกันอะไรประมาณนี้
แต่ก็ยืนยันนะคะว่าความสัมพันธ์ก็ยังเป็นแบบเหมือนเดิม

คือเขาไม่ได้เปิดตัวแล้วก็เงียบแบบนี้มาตั้งแต่ต้นแล้ว
เพราะฉะนั้นการไปถามหาความคืบหน้าความสัมพันธ์

อันนี้ได้ยินจากปากของสาวจันจิทุกคนสบายใจได้ความสัมพันธ์ความรักยังโอเคเหมือนเดิมนะจ๊ะ